ยังคงมีเสียงเรียกร้องให้พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยที่มาของเงินบริจาคที่มาซื้อโต๊ะจีนในงานเลี้ยงจัดระดมทุนเข้าพรรคนะครับ
เพราะว่ามีข้อสงสัยว่าอาจเป็นเงินที่มาจากหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งมีเสียรัฐมนตรีที่เป็นผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ควันหลงงานระดมทุนพรรคพลังประชารัฐยังไม่จางหลังปรากฏอักษรย่อคล้ายหน่วยงานของรัฐซื้อโต๊ะจีนทั้งคลังทททและกทมนายณัฐพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพรรคในฐานะแม่งานจัดระดมทุนพรรคออกโรงชี้แจงประเด็น
ไม่มีหน่วยงานตามที่ปรากฏเป็นข่าวคาดใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ตรวจสอบ และพร้อมคืนเงินหากผู้บริจาคผิดหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
ขอทุกฝ่ายก้าวข้ามความขัดแย้ง พรรคถูกใส่ร้ายทางการเมือง ทั้งที่มุ่งมั่นเดินหน้าให้ประเทศพัฒนา
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าแม้การระดมทุนสามารถทำได้แต่ต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เข้ามาเอื้อประโยชน์
กรณีนี้จึงเป็นหน้าที่ของกกตที่ต้องตรวจสอบว่ามีการกระทำความผิดกฎหมายหรือไม่
เพราะกฎหมายระบุชัดกรณีเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจมีความผิดทั้งผู้ให้และผู้รับ
ปัญหาที่วิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็คือหนึ่งมันมีการใช้อำนาจหรือตำแหน่ง ของผู้ที่เป็น การเมืองนักการเมือง
นักการเมืองในที่นี้คือตำแหน่งทางการเมืองคือรัฐมนตรี หรือตำแหน่งอื่นๆเนี่ยกับ ข้าราชการเนี่ย ไปใช้ ในการระดมทุนหรือไม่
ถ้าอย่างนี้ก็ผิดนะครับหรือกรณีรัฐวิสาหกิจ นี่กฎหมายมีข้อห้ามอยู่แล้วอันนี้จะไม่เกี่ยวกับว่ามีหรือไม่มีพระราชกฤษฎีกา
ตอนนี้คือพรรคพลังประชารัฐมีการบอกว่าพร้อมจะคืนเงินถ้าหากมันมีปัญหา

บอกว่าพร้อมจะคืนเงินบริจาค คนที่

จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ระบุ
ตัวแทนและหน่วยงานที่มีชื่อเข้าร่วมงานระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐ

เสมือนการเจรจาก่อตั้งรัฐบาล
มากกว่ากิจกรรมของพักการเมือง
ถ้าจะตรวจสอบกันจริงใช้เวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง
ก็รู้แล้วว่าเงินมาจากไหน
ล่าสุดเลขาธิการกรกตระบุให้พักพลังประชารัฐ
ต้องแจ้งที่มาเงินระดมทุนต่อนายทะเบียนพัก
และประกาศให้ประชาชนทราบภายใน สามสิบ วันตามกฎหมายกำหนด
เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
แต่ว่ารักษณะนี้เราดูข้อกฎหมายอยู่นะครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องรายงานนะครับ

ต้องมีชื่อผู้บริจาคด้วยอะไรด้วยนะครับ

รคนี้หรือพรรคอื่นก็ตามก็ต้องศึกษาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าธรรมาภิบาลในภาคการเมืองเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าภาคการเมืองจะต้องสร้างศรัทธาให้กับประชาชนเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงแล้ว

ที่หน่วยงานจะจัดงบประมาณซื้อโต๊ะจีนระดมทุนของพรรคการเมือง ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยออกแถลงการปฏิเสธข่าวนี้เช่นกัน
น โดยยืนยันไม่มีระเบียบรองรับให้นำเงินไป